ในช่วงแรกแบบนี้อยากจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปดูเรื่องราวอัศจรรย์ใจกันหน่อย
ผู้หญิงคนนี้เธอชอบเช็คภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เลยไปเจอเรื่องประหลาดเข้ากับแสงประหลาดที่ปรากฏออกจากรูปภาพของพระพุทธรูปครับ
อ้าวดูแสงที่มันโผล่ออกมาแบบนี้สิ
งั้นพาไปที่บ้านหลังนี้ครับที่นี่เป็นร้านตัดผมนะ
ที่อยู่ในหมู่เก้าตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ไปเจอกับเจ้าของบ้านฮะ เจ้าของบ้านก็ เล่าให้ทีม ข่าวของเราฟังนะว่าเออตัวเธอเองนะชอบตรวจชอบเช็ค อืม คนก็เป็น ตัว แห้ง แบบนี้
ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นประจำ
ก็จะได้เห็นไงว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรเกิดขึ้นในบ้านเธอหรือไม่
แล้วปรากฏว่าตามภาพที่เห็นอยากให้ดูอีกสักทีนี่มาแล้ว
ประหลาดฮะมันลอยออกมาจากรูปภาพของพระพุทธรูปหลวงพ่อผาเงา
ที่แปะเอาไว้ตรงฝาผนัง ไอ้แสงนั้นมันลอยออกมาแบบนี้ ค่ะ
แล้วก็เป็นอย่างนี้อยู่สักพักหนึ่งแล้วหาย หายไปเลยน้องใบตอง
เหตุการณ์นี้นะฮะเจ้าของบ้านเขาเชื่อว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของรูปหลวงพ่อผาเงา
เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่เธอนำเอารูปภาพของพระพุทธรูปองค์นี้มาบูชานะ
เธอก็ได้รับโชคลาภถูกลอตเตอรี่

ถูกบ่อย

นั่นไง เรียกได้ว่าถูกยาว
งั้นพี่ถ้าถูกบ่อยเพราะพระพุทธรูปแบบนี้รูปภาพของพระพุทธรูปใช่ไหม

พี่ช่วยซีหลอกแล้วส่งมาทางนี้หน่อยได้ไหมครับ

อะไร ซีหลอกรูปพระพุทธรูป

โอ้โหอันนั้นคือความเชื่อของเธอนะ
เธอบอกว่าได้บูชารูปภาพพระพุทธรูปหลวงพ่อผาเงาเนี่ยมายาวนานแล้ว

แต่เรื่องของปรากฏการณ์แสงเนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นเพราะอะไร
เพราะว่าเพิ่งติดกล้องวงจรปิด
เพราะว่าก็ไม่รู้ที่ผ่านมามีแสงไหม
เออเพิ่งสังเกตว่ามีแสงวิบไปวิบมา
เอางี้งั้นกลับไปดูแสงนั้นอีกสักรอบแล้วลองวิเคราะห์วิจารณ์ไปพร้อมกันคุณผู้ชมครับ
ว่าไอ้แสงแบบนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่

ที่มันจะเป็นการจับโฟกัสของเลนส์
หรือมันลงแมลงมันบินผ่านมันก็จะทำให้เกิดการหักเหแสงแบบนี้
มันก็เกิดขึ้นได้ในหลากหลายรูปแบบหลากหลาย วิธีคิด อืม
แต่ว่ามันก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ในตอนนี้ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันคืออะไร
คือรู้ไหมดิฉันอะไม่ไม่ติดกล้องวงจรปิดเพราะอะไร

ใช่คือบางคนก็เลือกที่จะไม่ดูดี
เหมือนกันผมก็ไม่ติดนะกล้องวงจรปิดที่บ้าน